คุณผู้ชมคะจากไฟไหม้ข้าวไปดูไฟไหม้รถกันหน่อยนะคะ
เป็นรถกระบะที่จอดอยู่บนถนนมอเตอร์เวย์แล้วก็ไฟลุกท่วมแบบนี้ไปทั้งคัน
หลังจากผู้ชายคนหนึ่งอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเขาขับรถมาตามทางปกติ
แล้วยางล้อมันเกิดระเบิดจนมีประกายไฟสุดท้ายไฟไหม้ลุกแบบนี้

ออกมาทันค่ะปลอดภัยนะคะเจ้าตัวบอกว่าก็หวุดหวิดเหมือนกัน
แต่ว่าพอเจ้าหน้าที่ตำรวจไปถึงที่เกิดเหตุก็เห็นไฟลุกท่วมรถกระบะแบบนี้แล้วนะคะ
จอดอยู่กลางถนนมอเตอร์เวย์สายเจ็ดตอนที่สามฝั่งขาเข้าแหลมชะบัง
ช่วงสำนักงานขนส่งสาขาแหลมฉบังที่ทุ่งสุขลาศรีราชาชลบุรี
ตำรวจทางหลวงไปตรวจสอบนะคะถนนจุดนี้เป็นเส้นทางหลักค่ะ
ทะเบียนกไก่ผพึ่งสามสอง
เพลิงเนี่ยเผาไหม้ท่วมไปทั้งคันรถแบบนี้เลย
ก็ต้องระดมกันฉีดน้ำสกัดเพลิงให้อยู่ในวงจำกัด
ใช้เวลาสิบห้านาทีค่ะคุมเพลิงเอาไว้ได้
คนขับเนี่ยคือนายภูริพัฒน์อายุยี่สิบเจ็ดปี
เขาแสดงตัวเป็นผู้ขับขี่เขาเล่าให้ตำรวจฟังค่ะว่า
ก่อนเกิดเหตุเขาก็ขับรถกระบะนี่แหละมาตามทางปกติของเขา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุยางล้อรถมันเกิดระเบิด
ทีนี้ก็เกิดประกายไฟขึ้นมาแล้วไฟก็ลุกลามไหม้ไปทั่วตัวรถ
ก่อนจะไหม้ไปทั้งคันแบบนี้เลยนะคะ
เขาบอกว่าโชคดีจริงเขาจอดรถหลบแล้วก็ออกมาจากรถได้ทันนะคะ
เบื้องต้นก็ไปสอบปากคำแล้วค่ะตำรวจสอบปากคำพยานผู้ที่เกิดเหตุ
แล้วก็สันนิษฐานว่าอาจจะมาจากเนี่ยสะเก็ดไฟนั่นแหละ
ก็เลยทำให้ไฟลุกลามจนไหม้ไปทั้งคันแบบนี้
แต่ว่าเดี๋ยวคงต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดกันต่อไปล่ะค่ะ